นักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่ง
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือรางวัลปูชนียบุคคลกีฬา
ซึ่งมอบให้กับนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี อดีตประธานพาราลิมปิกประเทศไทย
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อุทิศตนให้กับการพัฒนาวงการกีฬาคนพิการของไทยครับ
โดยมีร้อยโทนายภพพิรมพักดีทายาทและนายกสมาคมกีฬาผู้พิการทางสมองแห่งประเทศไทย
มาขึ้นรับรางวัลดังกล่าวให้กับคุณพ่อจุตินันท์ผู้ล่วงลับครับ
แล้วก็สำหรับนายจุรินันท์ ภิรมย์ภักดีเนี่ยนะคะเป็นอดีตประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยค่ะ
ถือว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการกีฬาคนพิการของไทยเลยนะคะ
รวมถึงดูแลกีฬาคนพิการในการแข่งขันหลายรายการเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาง่ายนะตั้งแต่ระดับอาเซียนไปจนถึงพาราลิมปิกเลย
มีการทำงานร่วมกันกับ ห้า สมาคมกีฬาคนพิการ
สมาคมที่ว่ามีอะไรบ้างก็มีสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย
สมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย
สมาคมกีฬาคนหูหนวกแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะ
นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้วางรากฐานการพัฒนาวงการกีฬาคนพิการในประเทศไทยด้วยนะครับ
และยังทุ่มเทดูแลนักกีฬาอย่างเต็มที่จนปัจจุบันประสบความสำเร็จ
สามารถพานักกีฬาพาราไทยสร้างผลงานจนอยู่แถวหน้าของโลกได้
รวมถึงการผลักดันภาครัฐในการดูแลนักกีฬาอย่างเท่าเทียมระหว่างนักกีฬาปกติและนักกีฬาคนพิการ
โดยทัพนักกีฬาคนพิการไทยสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
และเป็นเจ้าของสถิติโลกหลายรายการครับ